คุณผู้ชมครับมาดูคลิปเหตุระทึกนี้กันนะครับ
ขณะที่นักปั่นจักรยานเนี่ยก็ปั่นไปเที่ยวเขาใหญ่นะฮะ
แต่ไปเจอเจ้ายักษ์บึ้มก็คือช้าง
หลังจากนั้นนักปั่นจักรยานจะหนีช้างอย่างไกล
คุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะครับ
เป็นใครใครก็หนีฮะ วิ่งคือดูช้างเขาดูพุ่งตรงมาหาเลยอะ
คุณสืบสกุล เออนะฮะตรงมาหารถจักรยานเลยนะฮะ
ดูสิครับ ปั่นอยู่ดีๆโอ๊ยอากาศดีจังเลย
เริ่มแล้วเริ่มมีอะไรอยู่ข้างหน้าแว๊บ ก็ ค่ะ
โบกมือขวาเป็นสัญลักษณ์นะให้คันหลังชะลอ
แต่ตัวเองเบรกเอี๊ยดกระทันหัน
แล้วดูสิยกจักรยานวิ่งหนีแบบสุดชีวิตเลยค่ะ
แต่ถือว่าเขามีสตินะเขาก็ยังยกจักรยานของเขากลับไปด้วย
จักรยานแพงไง ใช่ครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ชื่อคุณเฉลิมวุฒิ
นำคลิปภาพจากกล้องหน้ารถของเขาออกมาแชร์เป็นวินาทีเพื่อนนักปั่น
ชื่อว่าคุณเฟิร์สปั่นจักรยานขึ้นเขาใหญ่
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ขณะกำลังปั่นเพลินไปเจอกับเจ้ายักษ์เจ้าช้างป่าตัวหนึ่ง
วิ่งตรงมาในเส้นทางที่เขากำลังจะปั่นตรงไป
มันวิ่งมาแบบว่าพุ่งมาเลยนะคุณนะ
เหมือนจ้องเป้าตาเขมงเลยว่าฉันจะเอาให้ได้จักรยานคันนี้
หรือว่าช้างอยากปั่นจักรยานคุณ โอ๊ย ปั่นไม่ไหวมั้ง

พอเห็นช้างป่าอยู่ตรงหน้านะนักปั่นที่ว่าใจกล้า
ถึงกับเบรกไม่ทันเลยก่อนจะยกรถจักรยาน
วิ่งหนีไปทันทีตอนแรกเขาอาจจะคิดสองจิตสองใจนะ
ผมจะปั่นกลับไป หรือว่าผมจะวิ่งหนีดี
เอาวะผมวิ่งดีกว่าน่าจะเร็วกว่านะครับ
ไม่ต้องปั่นแล้วเจอแบบนี้วิ่งสิครับรออะไร
ก็คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะ